มาและการประชุมพรรคในครั้งนี้นะครับ เราได้จัดเตรียมความพร้อมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีความพร้อมในด้านต่างๆเพื่อทำงานในสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ในการประชุม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะนำปัญหาเร่งด่วนต่างๆของพี่น้องประชาชน
เพื่อนำปัญหาต่างๆเข้าสู่กระบวนการทำงานในสภา
ไม่ว่าจะเป็นการเสนอญัตติ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งกระทู้ถาม
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการในชุดต่างๆ
เมื่อสภาเริ่มนับหนึ่ง
ปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาปากท้อง
ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ ปัญหาพืชผลทางการเกษตร
ราคายางพารา ราคาปาล์ม ปัญหาที่ทำกิน และอื่นๆ
ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ในฐานะที่ประชาธิปัตย์เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เราจะทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล
แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ของประชาชนเมื่อได้รับการเลือกตั้งเข้ามาแล้วเนี่ย
สาระสำคัญคือการเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชน

เฟซบุ๊กของ อดีตสส หลายๆท่านนะครับ
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ
กรณีของสสเขตหกจังหวัดนครศรีธรรมราชของคุณชัยชนะเดชเดโช
เขาก็เริ่มต้นในการที่จะจัดเตรียมข้อมูล
เพื่อที่จะเริ่มทำงานนับหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรในทันที
เขากล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าเมื่อได้รัฐบาลใหม่และเปิดประชุมสภา
สิ่งแรกที่ผมจะยื่นกระทู้ถามรัฐบาลมาตรการแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้อง
เกษตรกรชาวสวนยางและปาล์มมีวิธีการอย่างไรให้มั่นคงและยั่งยืน

และพรรคประชาธิปัตย์ โดยการนำของท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เน้นย้ำเสมอว่า
การทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภานั้นยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ นำแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนนะครับระหว่างที่รอการประชุมช่วงบ่ายโมงนี้
ส่วนประเด็นที่สองประเด็นกรณีของ คุณ หม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนเนี่ย
ผมอาจจะไม่ได้แถลงตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีส่งเอกสารให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน
กรณีที่ได้ออกมาพูดในเรื่องของการกระจายอำนาจ
นโยบายของพรรคในเรื่องของการกระจายอำนาจต่างๆเหล่านี้
เดี๋ยวในช่วงบ่ายผมจะส่งเอกสารให้กับพี่น้องสื่อมวลชน
เพื่อให้เห็นถึงความคลาดเคลื่อนของการสื่อสารข้อมูล
ในทางช่องทางออนไลน์ที่ หม่อมเจ้าจุนเจิมยุคลได้ออกมาพาดพิงพรรคประชาธิปัตย์นะครับ